ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงเสด็จพระราชดำเนินไปปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดนครราชสีมานับสิบครั้งนะครับ
หนึ่งในนั้นเสด็จไปที่วัดบ้านไร่ ซึ่งทำให้เกิดเรื่องราวความประทับใจกับหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ เป็นพระสงฆ์ที่ชาวโคราชหรือว่าชาวจังหวัดนครราชสีมาให้ความเคารพศรัทธาเป็นอย่างมากครับ
อีกทั้งพระองค์ยังทรงมีแนวพระราชดำริในการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำซึ่งสร้างความปลื้มปิติให้กับประสบกนิกรในพื้นที่
ติดตามจากรายงาน เจ็ดสิบเจ็ด ตามรอยพระบาทครับ
ท้าวสุรนารี วีรสตรีที่ชาวนครราชสีมาเคารพนับถือ
วันที่ สอง พฤศจิกายน ปี สองพัน
และถือเป็นรอยพระบาทแรกบนผืนแผ่นดินอีสานอีกด้วย
ประทับแรมอยู่ที่นี่นานถึงสามวัน
และมีพระราชกรณียกิจเยี่ยมราชดร
ทอดพระเนธสถานที่ต่าง

เสวยพระกยาหารกลางวันที่ไสงาม
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
นับจากนั้นมารอยพระบาทของพระองค์
ก็สถิตในใจของชาวนครราชสีมา
โดยเฉพาะเมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนิน
ไปที่วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทศ
วันที่ สิบเอ็ด มกราคม ปี สองพัน

กับหลวงพ่อคูณปริสุทธโธเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่
ที่ชาวบ้านเคารพสัทธาเป็นอย่างมาก
ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงขอฉายภาพหลวงพ่อคูณ
ระเบียงอุโบสถอีกทั้งทรงจัดแต่งจีวร
และสังคติของหลวงพ่อให้เรียบร้อย
ก่อนทรงฉายภาพเป็นที่ระลึก
แสดงให้เห็นถึงความไม่ถือพระองค์
ขณะทรงมีพระราชปฏิสันธารกับหลวงพ่อคูณด้วย
มองเห็น ว่าการสนทนานั้น เป็นไปแบบ
ไม่ถือพระองค์นะครับเป็นแบบกันเอง

ได้เริ่มคลายความเกร็งก็ เริ่มเป็นปกติ
พระราชกรณียกิจในครั้งนี้
คือบรรจุพระบรมศาลีริกธาตุ
ในบุษบกเหนืออุโบสถวัดบ้านไร่
หลังจากนั้นได้เสด็จพระราชดำเนินรอบอุโบสถ

ที่รายล้อมเฝ้าทูลละอองทุลีพระบาทเรือนแสน
สร้างความปราบปลื้มใจอย่างหาที่สุดไม่ได้

หรือมาทนรอนานสักแค่ไหน
แต่ก็ รู้สึกว่า ทุกคนมีความอิ่มเอิบ
ที่เห็น พระองค์ทั้งสองนี่ได้
อยู่ที่วัดบรรลัยเนี่ยอยู่นานอยู่จนพลบค่ำ
แล้วก็ เสด็จกลับหลังเวลาในกำหนด

พ่อหรือพ่อบอกว่าต้องกว้าง

เพียงชาวบ้านได้เห็นพระพักตร์ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ชาวบ้านก็สุดแสนประทับใจ
แต่ประสบกนิกรก็ทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณยิ่งขึ้น
เพราะเงิน เจ็ดสิบสอง ล้านบาทที่หลวงพ่อคูณทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย
โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยในครั้งนี้
พระองค์ได้พระราชทานกลับคืน
เพื่อนำไปแก้ปัญหาขาดแคลนน้ำ

ความดีใจของของชาวบ้าน
เงินเจ็ดสิบสองล้านที่หลวงพ่อคูณได้ถวายไป
ซึ่งท่านเป็นห่วงมากที่สุดคือด่านทุดเราเนี่ยเป็นเป็นพื้นที่ที่แห้งแล้ง

พระองค์ท่านได้เมตตาเนี่ยได้ทรงเมตตาเอาน้ำมาจาก
ท่านวางแผนไว้ตั้งแต่ห้วยหางหมา
ซึ่งในแผนที่มีอยู่ มีอยู่
หลวงพ่อคูณท่านก็เล่ากับในหลวงตรงนี้
ในหลวงรัชกาลที่เก้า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
โครงการตรงนี้ก็ไม่สามารถจะเกิดขึ้นได้
เพราะหลวงพ่อคูณท่านห่วงที่สุดคือเรื่องน้ำ
เป็นพระมหากรุณาธิคุณที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
เสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพระราชกรณียกิจในวัดบ้านไร่จนพลบค่ำ

ด้วยทรงสนพระราชหฤทัยในการแก้ไขปัญหาของชาวบ้าน
และทุกครั้งที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปจังหวัดนครราชศรีมา
แต่พระราชทานโครงการพระราชดำริ
เพื่อปวงประชาอยู่อย่างร่มเย็น
ไม่ว่าจะหน่วยงานราชการอะไรเนี่ยก็ยึดหลักของพระองค์ท่านนะคะในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยในคำว่าเศรษฐ

สามารถใช้ได้ตั้งแต่ เอ่อ
เล็กๆคือครอบครัวนะคะ
ครอบครัวชุมชนแล้วก็เริ่มมาเรื่อยๆนะคะ
ถึง ในระดับประเทศหรือในระดับจังหวัดระดับประเทศไล่ลงมาเลยนะ
คิดว่าถ้าทุกคนเนี่ยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง

คิดว่าการดำรงชีวิตอยู่เนี่ย
ท่านสามารถดำรงชีวิตของท่านได้อย่างง่ายๆสบายๆ
ขอขอบคุณสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย